ชื่อว่าเคนลีนะคะ เขาเคยเป็นหนึ่งคนที่เคยไปออกรายการนี้
แต่ปรากฏว่าล่าสุดนี้เป็นผู้ต้องหาแล้วนะคะเพราะไปก่อคดีช่อโกงค่ะ
แล้วก็น่าจะมีคดีอื่นตามมาอีกฟังจากพฤติกรรมหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสนสุธิศาลจับตัวนายอธิคุณโชธนัทปิติวัยยี่สิบห้าปีหรือนายเคนลีนะคะ
ข้อหาคือหลอกลวงต้มตุ๋นค่ะมีผู้เสียหายกว่าสิบคนเข้าแจ้งความ
มูลค่าเสียหายรวมกันกว่าสิบล้านบาทนะคะ
นายสุธรรมวัยห้าสิบสองปีหนึ่งในผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
บอกว่าคนที่ประสบเหตุเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาหรอกเป็นลูกสาว
เหตุการณ์เกิดขึ้นต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วขออภัยเป็นหลานสาวนะคะไม่ใช่ลูกสาว
หลานสาววัยยี่สิบห้าปีเนี่ยรู้จักกับนายอธิคมจากแอปหาคู่
ก็พูดคุยจีบกันอยู่สักพักหนึ่งนายอธิคมอ้างบอกว่า
หลานสาวก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้ปรากฏว่าไม่ได้ของ
ต่อมาอ้างว่าตัวเองเปิดบริษัทเกี่ยวกับเครื่องสำอางแต่ประสบปัญหาทางการเงิน
บัญชีธนาคารถูกอายัดเลยขอร้องให้หลานสาวเนี่ยช่วยโอนเงินมาที่บัญชีให้กับหุ้นส่วนหน่อยได้ไหม
จะได้ใช้เป็นเครดิตให้กับธนาคารเชื่อว่าบัญชีเนี่ยยังมีความเคลื่อนไหวอยู่
หลานสาวก็ยอม ทีนี้พอจังหวะที่หลานสาวต้องการเงินคืนนะคะ อ่า ครับ
นายอธิคุณคนนี้ก็ออกอุบาย บอกว่า ให้หลานสาวเนี่ย ถ่ายคลิปส่งมาให้หน่อย

เป็นคลิปช่วยตัวเองอืมส่งมาให้ทางโทรศัพท์
แล้วพอได้คลิปมาก็เอาคลิปนั้นแหละค่ะข่มขู่เลย
บอกว่าให้โอนเงินมาให้เขาไม่อย่างนั้นจะเอาคลิปนี้ไปเผยแพร่ให้อับอายขายขี้หน้าไปทั่วประเทศเลย

ใช่ค่ะหลานสาวก็กลัวสิคะโอนเงินให้อีกหลายครั้ง
รู้ไหมคะว่าทั้งหมดทั้งมวลและจำนวนเงินเนี่ยรวมเป็นเท่าไหร่

นี่ค่ะยังไม่หมดนะคะประวัตินายอธิคมคนนี้
ไม่ใช่ไม่เคยทำไม่ใช่ว่าทำเป็นครั้งแรก
เคยมีคดีช่อโกงมาก่อนหลายคดีเลยนะคะ
ผู้เสียหายปัจจุบันเขารวมกลุ่มแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่
สอบถามเบื้องต้นเนี่ยพฤติการในการหลอกลวงมีแบบนี้อีกค่ะ
หลอกขายสินค้าแบรนด์เนมแต่ไม่ส่งของให้
หลอกร่วมลงทุนทำธุรกิจร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อแล้วก็เอาเงินเข้าไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงมีนาคมปีหกสาม
ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังเจอพฤติกรรมบ่ายเบียง
ข่มขู่จะทำร้ายร่างกายผู้เสียหายหรือญาติด้วย
ถ้าใครเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความหรือโพสต์ประจานลงโซเชียลมีเดีย
บอกแล้วว่าไม่จบที่แค่หลอกลวงต้มตุ๋น
ดูจากพฤติการแล้วน่าจะมีอีกหลายคดีตามมาเลยค่ะ
และคดีพวกนี้เนี่ยโทษหนักโทษแรงนะฮะ